แล้วก็เรื่องต่อไปเดี๋ยวพาไปดู

ใช่เรียกว่ามันเป็นสัตว์ที่มันอยู่ใกล้ชิดกับพวกเรา
ด้วยแต่ว่าบางทีถ้าเราไปเจอสุนัขแปลกหน้า
เคยไหมเนี่ยเดินไปเวลาไปเจอป้าย
ห้ามเข้าบ้านนี้หมาดุ

แต่บ้านนี้เมียดุ
คุณไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวกว่าคุณแล้วแหละ
ตกใจเลยบางทีเดินผ่านไปอู้เหรอ
ภรรยาดุเหรอครับอ๋อจะได้ทำตัวถูกไง

ระวังไว้นะคุณชนะอย่ามาเดินผ่านแถวนี้
เอาแต่ว่าป้ายที่บอกว่าสุนัขดุนี่เป็นยังไง
ไม่รู้แหละว่าเห็นแบบนี้แล้วจะกลัวหรือเปล่า

แล้วดูท่าทางค่อนข้างเป็นมิตรเลยนะครับ
แบบนี้ไม่น่าดุนะครับ
คุณแต่มันแบบว่าเป็นหูเป็นตาเลยนะ
เนี่ย
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมาเล่นด้วยหรือว่า

เนี่ยคุณไม่เห็นเหรอว่าดุอยู่อะ ดุอยู่ น้องอยากเล่นด้วย
คุณไม่เห็นเหรอ แล้วสองตัวข้างหลังดูสิอะสวัสดีมีอะไรอะเชิญเลยหน้าตาดูเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอาจริงๆนะคุณผู้ชมนะ พันโกลเด้นเนี่ยผมไม่ เคยเห็นมันดุเลยอะจริง ๆเออ เท่าที่เคย เจอมานะ ค่ะ เล่นด้วยตลอดเลยนะ แบบนั้น น่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเคยเจอโกเดนที่มันดุร้ายแล้วก็บอกผมมาเหมือนกัน
บอกมาได้นะแต่ในความคิดผมแล้วก็ประสบการณ์
ไม่เคยเจอโกเดนที่ไล่กัดคน
มีแต่โกเดนที่หน้าตาเทลนด์แบบนี้ ใช่
โกเดนเป็นหมาที่แสนรู้มาก

หรือว่าตัวที่ดุอยู่ในบ้าน
อันนี้เป็นพวกแบบฝ่ายต้อนรับก่อนอย่างเงี้ย อ๋อเป็นแบบ reception พนักงาน แบบล่อก่อนล่อก่อน พวกเป็นมิตรก็จะอยู่ข้างหน้าส่วนพวกที่ไม่
เป็นมิตรก็ไปอยู่ในกรงหรือไม่ก็อยู่ในบ้านจะได้ไม่ไปทำร้ายใครเขา เตือนไว้ ก็เตือนไว้
แล้วก็ให้ดูไว้เป็นภาพน่ารักแบบนี้นะฮะ อะ เออ ค่ะโอ้โหนะ สุนัขดุเราเตือนคุณแล้ว ระวังนะอย่าเดินใกล้นะ ใช่เดี๋ยวลอดรูออกมา เห็นอย่างนี้แล้วอย่า หาว่าไม่เตือน ครับ เออ จริงๆอาจจะดุก็ได้นะ